เกมที่ทำให้ไทยประสบความสำเร็จนอกเหนือจากความสามารถของผู้เล่นทุกคนแล้วนะครับ
กำลังใจก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญจากแฟนบอลแต่ว่า
ผู้เล่นสำคัญในเกมนี้ที่จะต้องแสดงความสามารถเป็นพิเศษ
เพื่อจัดการกับเกมรับของเกาหลีเหนือคือใคร
ติดตามได้นะครับจากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ

สถานการณ์ในขณะนี้นะครับทีมชาติไทยนั้นมีหนึ่งคะแนนครับ
เกมนี้จำเป็นต้องชนะนะครับจึงจะมีลุ้นเข้ารอบครับ
และต้องไปลุ้นให้ผลอีกคู่นั่นก็คือซาอุดิอาระเบีย
ไม่สามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้ครับ มาดูคีย์แมนคนสำคัญ สาม ท่านนะครับ
ของทีมชาติไทยครับเริ่มกันที่คนแรกนะครับ
คนแรกก็คือเจ้าตั้มครับธนบูลเกษารัตน์
เป็นกำลังสำคัญในแนวรับมาโดยตลอดนะครับในสองเกมที่ผ่านมาแล้วก็ทำได้ดีนะครับ
ประตูที่เสียคือเป็นประตูที่สุดวิสัยจริงๆนะครับ เจ้าตั้มในรอบคัดเลือก
เคยลงเป็นเซ็นเตอร์เจอกับเกาหลีเหนือครับแล้วก็มีส่วนเคลียร์บอล
ไปกันที่คนต่อไปครับคนต่อไปนะครับไปกันที่แนวรุกกันเลยก็คือเจ้าจุ๊บครับ
ก็มีส่วนในการสอดแทรกขึ้นมาทำประตูได้ค่อนข้างดีนะครับ
สไตล์การเล่นของเกาหลีเหนือนั้นก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันอยู่บ้างนะครับ
ทำให้เกมนี้เจ้าจุ๊บอาจจะสามารถอาศัยโอกาส

เช่นเดียวกับการแข่งขันในนัดแรกนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนครับหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ

ด้วยรูปร่างของเจ้าเจนนะครับ

สามารถเบียดกับเซนเตอร์ของเกาหลีเหนือได้เป็นอย่างดีครับ
ทำให้เจน่าจะเป็นกำลังสำคัญในครั้งนี้ครับ
แม้ว่าเกมในนัดแรกที่ได้ลงสนามนั้น
เจนอาจจะทำประตูไม่ได้นะครับ
แต่ว่าด้วยพละกำลังและด้วยความสามารถเฉพาะตัว

เจ้าเจนจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยล่าตาข่ายทีมชาติไทย

เพราะนั่นเป็นเงื่อนไขเดียวที่ทีมชาติไทยจะเข้ารอบนั่นเองนะครับ
นี่ก็คือสามคีย์แมนสำคัญที่จะพบกับเกาหลีเหนือครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติเกาหลีเหนือนะครับ
ก่อนหน้านี้พวกเขานั้นเสมอกับซาอุดิอาระเบียมา สาม ประตูต่อ สาม นะครับ

ความแข็งแกร่งของเกาหลีเหนือนั้นอยู่ที่การยิงไกลครับ
ซึ่งการยิงไกลของเกาหลีเหนือนั้นมักจะสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับนะครับ
ซึ่งถ้าหากว่าแนวรับของทีมชาติไทยนั้นยืนตำแหน่งไม่ดี
มีโอกาสที่จะเสียประตูให้เกาหลีเหนือเลยทีเดียวนะครับ
ผู้เล่นของเกาหลีเหนือนั้นส่วนมากนะครับ
ยังคงอยู่ในผู้เล่นจากชุดการแข่งขันรอบคัดเลือกที่มาเจอกับทีมชาติไทยครับ
แล้วก็น่าจะรู้ไส้รู้พุงรู้ใจกันเป็นอย่างดีเลยครับ
เพราะฉะนั้นนะครับทีมชาติไทยต้องศึกษาเทปเก่านะครับ
รอบสุดท้ายนี้จะทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับเกาหลีเหนือครับ
นับเป็นเกมที่ตื่นเต้นแล้วก็ชี้ชะตาสำหรับทีมชาติไทย
ครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนี้มาติดตามร่วมลุ้นไปพร้อมๆกัน
และส่งแรงใจเชียร์ทัพช้างศึกกันครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ